ไปก็ไม่มีคนรับช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้
ทำไม โทรไปหาใครก็ไม่รับ

เอาเงินให้เขายืมใช่ไหมเป็นเจ้าหนี้ใช่ไหม
เขาเลยไม่ค่อยอยากจะรับโทรศัพท์อะสิ
หรือเป็นลูกหนี้จะโทรไปขอผัดผ่อน
ไม่ใช่อะไรคือมันขึ้นอยู่กับอะไร
ก็ไม่รู้สงสัยจะเบอร์โทรศัพท์ของเราเนี่ย
มันแปลกนะวันนี้เข้าสู่ช่วง
ของดิฉันจะแปลกไหมอยากรู้เหมือนกันนะ

ว่าเราจะติดต่องานทำไมถึงติดต่อไม่ได้
ทำไมถึงไม่มีคนเชื่อไม่มีคนนับถืออะไรอย่างนี้
ตัวเลขในหมายเลขโทรศัพท์ของคุณนะ
สามารถที่จะบ่งบอกอะไรได้มากมายนะครับ

ส่วนไหนในเบอร์จะให้ความหมายอย่างไรได้
ติดตามจากเลขคลิกชีวิตอาจารย์ปอได้เลย
เจอกันทุกเช้าวันจันทร์แบบนี้เชิญครับ
ค่ะ

อยู่กับเราอีกแล้วนะครับอรุณสวัสดิ์ครับอาจารย์ครับ

บอกว่าโอ้ถ้าดีมาอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่า
คัญยังไงฮะในเรื่องของตำแหน่งในเบอร์โทรศัพท์ ใช่ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้ามีตัวเลขที่อย่างครั้งที่แล้วเราพูดถึงเมตตามหานิยมความฟุ้งฟิ้งความน่ารักความมีเสน่ห์ ถ้าอยู่ด้วยกันทั้งเบอร์จะเกิดอะไร ครับ อืม

เพราะเราไปมุ่งเน้นหนักแต่เรื่องของเสน่ห์
เรื่องของคนรักคนหลงใช่ไหมคะ
แต่คนเราทุกคนน่ะถ้าเรามีเสน่ห์แล้วแล้วเราไม่ฉลาด ก็ไม่มีประโยชน์ ครับ

แต่ว่าสติปัญญาคุยอะไรไปก็ไม่รู้
ใช่หลงลืมไปนะคะ
ก็ดังนั้นค่ะ เบอร์โทรศัพท์ทุกเบอร์นะคะ

ในเมื่อมีทั้งหมดหกคู่เลขแล้วนะคะ

คู่เลขเราก็คิดเลยล่ะว่าอย่างเราทำอาชีพแบบนี้
เราควรจะต้องมีเลขเมตตามหานิยมเลขเสน่ห์เนี่ยอยู่ในเบอร์สักสองคู่
แล้วเราทำอะไรเราพูดเราใช้การพูดเป็นหลัก
เราก็ต้องมีเลขของการพูดมาใส่อยู่ในเบอร์ด้วยครับ
แล้วจะทำยังไงเราอยากให้ชีวิตเราดีมีผู้ใหญ่เมตตา
เราก็จำเป็นจะต้องจับเลขผู้ใหญ่เมตตาเนี่ยมาใส่ในเบอร์ด้วย
ในเมื่อมี หก คู่เลขใช้ ให้คุ้มครับอ่าฮะ

อาชีพก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องคำนึงก่อนด้วย
เราถึงจะเลือกตัวเลขลงหมายเลขโทรศัพท์ของเราได้
อย่างเช่นมีไหมฮะอย่างเช่นอาชีพอะไรยังไงบ้างไหมครับ?
อย่างเช่นที่บอกว่าตำแหน่งมีความ สำคัญ ครับ

อยู่ที่ว่าอาชีพเราอาชีพอะไรอย่างที่ ถามมานะคะ อ่าฮะ ครับ

เราเปิดโซนหน้าอย่างเช่น สอง คู่แรกของเบอร์โทรศัพท์ครับ
เป็นเรื่องของความอ่อนหวานฟรุ้งฟริ้ง
เป็นไปไม่ได้เพราะเราหน้าหวานไปทวงหนี้
ใครเขาจะคืนถูกไหมคะ
แล้วถ้าอย่างสมมุติเราทำหน้าที่เอ่อพนักงานต้อนรับ

สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ เก็บกระเป๋าข้างบนนะคะ
แล้วถ้าเราใช้เลขที่มีอำนาจบารมีน่าเกรงขาม

จะไม่อยากขึ้นสายการบินนี้อีกเลย
เราก็ต้อนรับอย่างดีทำไมผู้โดยสารถึงไม่ชอบเรา

เช่นตัวเลขอะไรบ้างอาจารย์ลองเขียนเป็นตัวอย่างให้ดูได้ไหม
เป็นตัวอย่างง่ายๆนะ คะเมื่อกี้เราพูดถึงเลขครับ
ถ้าเราทวงหนี้ แล้วเราหวานหวานไปเนี่ยทวง ได้ไหมไม่ ได้ ครับ ไม่ ได้อะฮะ
เลขหวานๆก็สองสี่หกเสน่ห์เต็มที่เลย

ไม่ได้แล้วนะ ไว้ก่อนนะคะสี่ตัวหลัง
ส่วนเลขที่บอกว่าอำนาจบารมีมาก่อนเลย
ก็แปดเก้านี่เลขอำนาจบารมีมีลูก น้องประมาณพันคน อืม
เป็นต้นไป ประมาณนี้นะ ครับ

ใช่ เป็นแอร์โฮสเตสเป็น ไม่ได้นะคะ
โหดไปผู้โดยสารก็ไม่คุยด้วย
ผมแอบเขียนอาจารย์อันนี้อำนาจบารมีใช่ไหมฮะอำนาจ
นี่ฮะลายมืออาจจะไม่สวยฮะอันนี้หวานหวาน หวานหวานค่ะ
ก็คือว่าตำแหน่งสำคัญนะคะก็คือดูอาชีพเรา
เลือก ตำแหน่งไหนก็อยู่ที่อาชีพด้วย ครับ อื

ถ้าเราเป็นอาจารย์ตามมหาวิทยาลัย
สิ่งที่ต้องการก็คือความดูมี
น่านับถืออ่าน่านับถือถ้าเชื่อถือ
เวลาที่อธิบายอะไรแล้วเด็กเข้าใจ
ต้องเปิดด้วยเลขแนวเจรจาวิชาการนะคะ ครับ อ่าฮะ

แน่ๆค่ะ สี่ห้า นี่คือเป็นเรื่องของความฉลาด
และการนำเสนอความรู้ที่ดีบุคลิกเนี๊ยบ
ก็เช่นกันเป็นเรื่องของความรู้
ความสามารถในการถ่ายทอด รู้วิธีการนำเสนออย่าง ที่บอกนะคะ อือฮึ อื ม
นี่คือกลุ่มแรกที่อาจารย์บอกว่าต้องมีการเรียงลำดับใช่ไหมครับ

สมมุตินะอาจารย์ถ้าเป็นครูบาอาจารย์แต่เอา สี่ห้าหนึ่ง เนี่ยไปไว้ท้าย ได้ไหมฮะ อืม สี่ห้าหนึ่ง

สี่ห้าหนึ่ง นี่ถือว่าเป็นเลขของการมีสติ มีปัญญาอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้ ครับ
แต่ถ้าเราอยากให้เป็นสิ่งที่นำเรา
ใช่อยากให้performance เป็นบุคลิกเรา
คนมองเราแล้วเราเป็นยังไงต้องอยู่ที่คู่หน้าค่ะ อือฮึ
จับคู่เข้ามาแบบนี้เท่ากับสามตัวเลขมีสองคู่แล้วเนอะ
ใช่ ค่ะ ถูก ต้องค่ะ สี่ ห้าห้าหนึ่ง ใช่ไหมฮะอ่านะครับ
เพราะว่าคราวที่แล้วเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจับคู่เลข

เดี๋ยวครั้งหน้าผมอยากถามแทนแม่บ้านจริงเลย

ฉันเป็นแค่แม่บ้านฉันจะคุมสามีอยู่ได้ยังไง
เดี๋ยวฉันมีเลข๓ตัวแรกไหม
มาหาคำตอบกันในครั้งหน้านะครับ
เพราะอาจารย์ปอนพัฒน์ยังมีเรื่องราวดีเกี่ยวกับตัวเลข
และจะเป็นเลขที่ลิขิตชีวิตของคุณและเป็นเลขคลิกชีวิตด้วย